ข่าวนี้เนี่ยนะคะผัวอุ้มลูกเลยตามหาเมีย
เมียไปไหนเมียไปไหนเดินตามมาถึงหน้าร้านข้าวมันไก่
เจอเมียนั่งกินเหล้าอยู่กับกิ๊ก
ทีนี้ค่ะฝ่ายกิ๊กเนี่ยนะเอาไม้ฟาด
เอาเอาไม้ฟาดผัวก็ต่อยนี่
กลายเป็นเจ็บนอนเจ็บอยู่ตรงหน้าแบบนี้ค่ะ
ร้อนถึงกู้ภัยแหละพอกู้ภัยได้รับแจ้งว่ามีคนต่อยกัน
มีคนตีกันก็ต้องมาประถมพยาบาลค่ะ
นี่กู้ภัยมูลนิธิสัจพุทธธรรมแห่งประเทศไทยนะคะ
ก็ประถมพยาบาลคนเจ็บจากเหตุทะเลาะกันค่ะ
อยู่ตรงหน้าร้านข้าวมันไก่ริมทางรถไฟ

ฝั่งคนเจ็บเนี่ยคือกิ๊กค่ะ
นายจีรศักดิ์ปุศยรัฐอายุสี่สิบสองปีหรือว่าในโต้ง
โต้งหัวแตกสิแล้วนี่คุณผู้ชมเห็นไม้ไผ่ท่อนนี้ไหม
อันนี้แหละเป็นอาวุธแต่เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าใครเอาตีใคร
ในที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะนอกจากเจอไม้ไผ่แล้วเนี่ย
เจอขวดเหล้าขาววางอยู่ขวดนึงด้วย
แล้วคนที่ทำเนี่ยโอ้พาเมียหนีไปแล้วค่ะ
ปล่อยให้คนเจ็บก็คือกิ๊กนอนเจ็บอยู่ตรงนี้

คนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยคือนางเปียเล่าให้ฟังแบบนี้
ว่าในโต้งซึ่งเป็นกิ๊กมาดื่มเหล้ากับนางหนิง
ทีนี้ตอนเช้าสามีของหนิงอุ้มลูกมาตามหา
แล้วพอมาเจอนางหนิงก็บอกว่ากลับบ้านทิ้งลูกมาทำไมเนี่ย
ตอนนั้นโต้งซึ่งเป็นกิ๊กกินเหล้าอยู่กับหนิง
โต้งก็ไม่พอใจสิไปคว้าท่อนไม้ไผ่มาฟาดเปรี้ยงที่สามีของนางหนิง
แล้วหลังจากนั้นต่อยกันเลยค่ะชาวบ้านที่เห็นเนี่ยก็ห้ามห้ามนะ
เป็นจังหวะที่โต้งพอเอาไม้ไผ่มาฟาดแล้วต่อยกันนะ
ต้องพลาดล้มหัวไปฟาดกับปูน

หนุ่มเนี่ยนะฮะโอ้โหตอนแรกก็ไปตีเขาก่อนด้วยนะ
ใช่ตัวเองก็พลาดเองล้มหัวฟาดหัวแตกเนี่ยนะคะ

นี่ไงก็ห้ามกันแต่ที่แน่โต้งที่เป็นกิ๊กเจ็บนอนร้องโอยโอยโอย
ผัวหนิงกับตัวหนิงแล้วก็ลูกก็กลับไป

แบบนี้ซึ่งกู้ภัยก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลกบินบุรีนะคะ

ก็เขาเป็นกิ๊กกันเนอะนางหนิงก็คงจะไม่กล้า
ถ้าเกิดว่าดูแลกิ๊กนี่นางหนิงอีกคนนึงอาจจะหัวแตกด้วยก็ได้
นี่เหตุการณ์หึงหวงนะคะ ครับ